เรื่องราวชีวิตของน้องนินจา
เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตในโลกโซเชียลไปแล้วนะครับ
เพราะว่าชีวิตของน้องยินจาต้องเสียคนที่รักไป
คือน้องดินจาเป็นเด็กชายอายุเก้าขวบเท่านั้นเอง
แต่พ่อแม่แล้วก็น้องชายของน้องนินจา
ก็คือน้องชินจังเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
รวมถึงสุนัขที่ครอบครัวเลี้ยงไว้

ทีนี้ก็เหลือแต่น้องนินจาคนเดียว
คือตัวคนเดียวในครอบครัวของเขา
น้องกลายเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่
แล้วก็มีภาพในโลกโซเชียลที่เขาแชร์กัน

น้องยืนอยู่หน้าพิธีเผาศพของพ่อแม่
ใช่ครับน้องยืนอยู่หน้ารูปถ่ายหน้าโรงศพของพ่อแม่แล้วก็น้องชายของเขานะครับ
แล้วก็ในโพสต์ก็เขียนว่ามันเป็นโชคชะตาหรือฟ้าแกล้ง
ทำให้น้องเหลือตัวคนเดียวในครอบครัว
เด็กชายพานุพงศ์รากแก่นหรือว่าน้องนินจา
ทีมข่าวของเราก็ไปเยี่ยมน้องเขา
ก็เห็นว่าน้องเขากำลังนั่งวาดรูปครอบครัว
ที่เคยมีทั้งพ่อแม่แล้วก็มีน้อง
เพื่อหวนคิดถึงครอบครัวที่เคยมีความสุข
หลังคาบ้านผูกพังมีน้ำรั่วออกจากเพดาน
อาศัยอยู่เป็นอาศัยอยู่แบบวันต่อวันนะครับ
ในสวนยางเสริมสุนตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
หลังจากที่น้องนินจาเองต้องสูญเสียคนที่รักทั้งหมด

จนทำให้นายธีรพงศ์รากแก่นผู้เป็นพ่อ
นางสาวธนารัฐกองทิพย์ผู้เป็นแม่
และก็เด็กชายวีรพงศ์รากแก่นหรือว่าน้องชินจัง
น้องชายวัยเจ็ดขวบของเขานะครับเสียชีวิตทั้งหมด
รวมไปถึงสุนัขพันธ์ชีวาว่าอีกหนึ่งตัว

ทางญาติของน้องนินจาได้โพสต์ภาพของน้องนินจาเนี่ยนะครับ
ยืนอยู่หน้ารูปถ่ายของครอบครัว

ก็มีการเขียนแคปชั่นว่ามันเป็นโชคชะตาหรือฟ้าแกล้งนะครับ
ซึ่งเมื่อคนในโลกโซเชียลเห็นภาพดังกล่าว
ก็รู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก
และต้องการที่จะช่วยเหลือน้องนินจานะครับ
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ได้พูดคุยกับน้องนินจา
สังเกตว่าน้องยังอยู่ในอาการเสียใจ
โดยน้องบอกว่าผมคิดถึงพ่อกับแม่
แต่น้าของผมบอกให้ผมเข้มแข็งและเป็นเด็กดี
ผมสัญญากับน้าว่าจะเป็นเด็กดี
และโตมาอยากจะเป็นนักบินและเป็นนักวาดภาพ
เพราะชอบการวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจนะครับ

กัปตันเครื่องบิน กัปตันเครื่องบินทำไมอะ อืม
ขับเครื่องบิน

ก็ทั้งเป็นนักวาดรูปแล้วก็นักขับเครื่องบิน เป็นทั้งสองอย่าง

บอกว่าที่น้องไม่ได้ออกไปกับพ่อกับแม่

ทั้งที่พ่อและแม่ก็บังคับให้ไปด้วยกันนั้นนะครับ

พ่อแม่จะพาน้องนินจาไปซื้อเสื้อกีฬาสี
ซึ่งกำลังจะจัดงานประจำปีของโรงเรียนวัดสมบูรณาราม
ระหว่างที่กำลังขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วนะ
โดยที่มีน้องชายมีพ่อมีแม่
แล้วก็หมาชิสุที่นั่งอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ
แต่ปรากฏว่าน้องนินจาทำไมรู้ไหมคุณ

มากระซิบบอกอย่าไปเดี๋ยวรถชน
ก็เลยไม่ได้ไปตามพ่อกับแม่ไป
มารู้ว่าทั้งหมดถูกรถชนจริง
เราก็ถามนินจาและผู้ชายคนนี้มากระซิบเป็นใคร

นินจาบอกไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ไม่มีคนอื่นเห็นนะนินจาเห็นคนเดียว
แล้วน้องก็อธิบายลักษณะที่น้องเจอลักษณะของผู้ชายคนนั้นด้วยนะคะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับทางญาติของน้องนินจา

ซึ่งยืนอยู่หน้ารูปถ่ายของครอบครัว

ซึ่งเมื่อภาพและโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป

ให้กับผู้คนที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
คนเห็นคนมาห้าม แล้วยังไงบ้าง หนูก็จะขึ้นแล้วแล้วมีอะไร
คิดอะไรหนูก็ให้ไปเลย หนูก็เห็น
น้าร้องไห้แล้วหนูก็งง
พอพาไปโรงพยาบาลหนูก็ร้องไห้

นี่คือภาพลี้ลับนี่คือผู้ชายคนหนึ่ง
น้องนินจาบอกว่ามากระซิบน้องนินจา
น้องนินจาวาดเป็นภาพให้เราได้ดูคุณ
แต่งตัวเหมือนคือไม่ใช่คนอะ
ใช่ใส่สังวานแบบนี้นะคะนุ่งเหมือนเป็นจงกระเบน
หรือเป็นเทวดาหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะ
แต่น้องนินจาถ่ายทอดให้เราได้เห็นว่า
ผู้ชายคนที่มากระซิบให้น้องนินจาเนี่ยอย่า
อย่าขึ้นรถจักรยานยนต์ไปกับคุณพ่อแม่
แล้วก็น้องชายก็คือคนนี้

ขนลุกไหมคุณใส่มงกุฎสีขาว
สังวานนุ่งจงกระเบนสีทองนะครับ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ

สภาพจิตใจทุกคนตอนนี้ย่ำแย่นะครับ

หลานมาบ่นคิดถึงพ่อและแม่ตลอด
ตอนนี้ก็ได้แต่ปลอบใจเพื่อไม่ให้หลานคิดมาก

พูดทุกครั้งก็ร้องไห้แทบทุกครั้งเลยล่ะครับ
แล้วก็เนี่ยยายหลานก็ต้องมานั่งปลอบใจกันนะครับ ใช่ค่ะ ยิ่งพ่อแม่น้องไปฉัน ไม่รู้จะทำยังไง เราก็แก่แล้ว เราจะมี
ชีวิตเลี้ยงหลานไปได้กี่ปี

เบนเจวันกองทรัพย์นะครับผู้เป็นป้าของน้องนินจา
คุณป้าน้องนินจาก็เปิดเผยครับว่าหลังเกิดเหตุได้รับเงินจาก
คู่กรณีจำนวน ห้าหมื่น บาท เพื่อไปจัดการทำศพที่จังหวัดสุรินทร์
เป็นเวลาห้าคืนจากนั้นจึงเดินทางกลับมา
ซึ่งเมื่อวานนี้ได้ไกลเกลี่ยกับคู่กรณีที่ร้านเสริมสวยของตนนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามจุดเกิดเหตุเลย
โดยเบื้องต้นคู่กรณีก็คือเรือโทธาวรหนองโยธา
มอบเงินให้จำนวนสองแสนบาทเป็นเงินชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
และเงินที่จะได้รับเป็นค่าสินไหมทดแทน
จากพรบคุ้มครองอุบัติเหตุอีก สามแสนบาท
ซึ่งเห็นว่าเงินจำนวนเท่านี้ไม่น่าจะเยียวยาสภาพจิตใจของครอบครัวและก็น้องนินจาได้นะครับ
แค่ค่าทำศพที่ให้มาเบื้องต้น ห้าหมื่น บาท
ก็ไม่พอที่จะทำศพสามชีวิตแล้ว
วันเกิดเหตุก็ต้องไปหยิบยืมเงินจากคนอื่น
มาจัดงานศพรวมแล้วกว่า สี่แสน บาทแล้วนะครับ สินไหมอะคุณจะ เออแบบคิดว่ามันสมควรที่เท่าไหร่ เขาก็บอกว่า
ก็เลยถามว่าเอาแล้วคุณคิดว่าคุณจะชดเชยคือค่าสินใหม่ให้เขาเท่าไหร่เพราะครอบครัวเขาเสียหายเยอะ เขาก็บอกว่าตอนเนี้ย

เบนเจวันยังบอกอีกนะครับว่าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้
ทางครอบครัวจะนัดคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยกันอีกครั้ง
เพราะครอบครัวกลัวจะโดนเอาเปรียบนะครับ
ต้องหาทนายความเพื่อปรึกษาคดี

คุณเบนเจวันในฐานะคุณป้าของน้องนินจาบอกว่า
ป้าก็จะรับน้องนินจาเป็นลูกบุญธรรมดูแลส่งเสียให้เป็นเด็กดีต่อไปนะครับ
เพราะว่าเหลือตัวคนเดียวในครอบครัวแล้วนะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือน้องนินจาและครอบครัวนะครับ
ก็สามารถที่จะโอนเงินช่วยเหลือน้องได้ตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ
คุณผู้ชมครับเราขึ้นหน้าจอคุณผู้ชมสามารถที่จะโอนเงินกันได้
รวมถึงถ้าคุณผู้ชมดูหน้าจอไม่ทันก็ไปดูในเพจรถปลดทุกข์นะครับ
เราก็จะขึ้นเรื่องราวของน้องนินจาแล้วก็บัญชีแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ช่วยกันนะครับ ค่ะ